คนเกาะกลางอะ คนอยู่ข้างในป่ะ เออมีคนอยู่ข้างใน เรียบร้อยแล้วล่ะก็รออย่างเดียว

ออกมาก่อนออกมาก่อนพี่อันมีแก๊สอยู่ปล่อยมันปล่อยมัน
ตัวบนยังไม่ได้เหรอ